นี่ก็เป็นความเชื่อแล้วก็ทำสืบต่อกันมาเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรมนะคะ
พิธีที่จะพาไปดูเป็นพิธีไหว้เจ้าที่ตามสวนตามไร่อยู่ที่ภาคใต้
อยู่ที่ไหนทำยังไงอะไปดูกันค่ะ
โอ้คุณชิสา นี่ทำไมบอกว่ามันนั่งทำพิธี ค่ะ อ่า
ผมนึกว่ามานั่งปิ๊กนิกกันนะ โอ้ยไม่ใช่ ก็ดู เหมือนใกล้ เคียงถูกไหมคะพอมา ไหว้เจ้าที่ก็มีการจั
หมากส่ง ให้กับ หมอมารวม กันเพื่อ เป็นการ เชิญเจ้า ที่เจ้าทาง แล้ว ก็เวลา มาสวน แต่ ว่านี่ คือการทำพิธีไหว้เจ้าที่สวน ค่ะ เกิดขึ้นที่ภาค ใต้นะ
คือแต่ละพื้นที่ภูมิภาคเขาก็จะมีการทำพิธีกรรมแบบนี้เหมือนกัน
แตกต่างกันไปเล็กน้อยแล้วแต่ความเชื่อ
ชาวบ้านภาคใต้เนี่ยเขาเชื่อกันว่าตามท้องไร่ท้องนาหรือตามสวนเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาอยู่
เขาจึงต้องทำพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการตอบแทนท่านที่คอยดูแล จะจัดพิธีแบบนี้ขึ้นในช่วงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า

พิธีที่ทำเนี่ยจะต้องมีหมอนะคะมีพ่อหมอไม่ใช่คุณหมอรักษาโรคนะคะยังไงฮะ
เป็นพ่อหมอที่มีวิชานี่แหละมาทำพิธีให้พ่อหมอก็จะแต่งขันห้าก็คือเหมือนเครื่องบูชานะคะ
แล้วก็นำดินจากสวนแปลงต่างๆในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยนะคะ มารวมกัน มา ไหว้เจ้า ที่ก็
เป็นการเชิญเจ้าที่ในแต่ละที่ให้มารับเครื่องเส้นสังเวย
ก็จะมีนี่แหละค่ะตามที่คุณผู้ชมเห็นนะมีไก่มีอาหารคาวมีอาหารหวาน
น้ำ เปล่า ว่า กันว่า น้ำ เปล่า กับเหล้า ขาวเนี่ย เหมือนเป็นเครื่องสื่อนะคะหมดแล้ว ก็แล้ว ก็ เอาโยนไว้ ในหาง ใบตองนั่น แหละก็จะ
ทั้งพบดินพบเทวดาแล้วก็พบภูมิของผีสางต่าง
จุ่มแบบนี้แล้วก็สะบัดไปที่อาหารคล้ายกับพรมน้ำมนต์
จากนั้นแล้วก็จะแบ่งอาหารต่างลงไปในใบตองอะค่ะ
แล้วก็จุดบุหรี่ถือว่าเป็นการถวายให้กับเจ้าที่
สุดท้ายค่ะจะกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
ชาวบ้านเชื่อว่าการทำพิธีนี้เนี่ยเจ้าที่จะช่วยปกปักรักษา
ทำให้ผลผลิตในสวนไร่นาอุดมสมบูรณ์นะคะ

อะไรที่จะมาทำลายพืชผลก็จะหายไปด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่ก็ต่างกันจริง ไม่เหมือนกัน